กลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องปัญหาปากท้องปัญหาชีวิตที่
คนคนหนึ่งก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็ปล่อยเลยตามเลยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
มาดูซิว่าจะทำยังไงได้บ้างนะคะที่ขอนแก่นค่ะ
มีคนแจ้งบอกว่าแม่ลูกรวมกันสี่ชีวิตเนี่ย
อยู่กันอย่างยากลำบากเลยค่ะที่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะครับจะมีอยู่บ้างก็คือเขาเรียกเป็น
หลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์ มีอยู่แค่นั้นนะคะแล้วจะหุงหาอาหารเนี่ย
ก็ต้องใช้เตาถ่านก่อฟืนค่ะนางสมควรบุญเทียนอาจนะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีอยู่กับลูกชายสามคนนะคะอายุสิบหกปีคนนึง
แล้วก็เป็นฝาแฝดอายุเก้าขวบอีกสองคนแล้วอยู่กันอย่างนี้ค่ะ สี่คนแม่ลูกนะคะ
ไม่มีน้ำปลาปลาไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะมีหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์
ซึ่งแม่สามีที่เลิกกันไปซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ชุดเดียว
สามีก็อยู่ด้วยกันแล้วสามีไปกู้หนี้นอกระบบมา
หนี้ก็ยึดบ้านยึดที่นาก็ขายบ้านพร้อมที่ดินไป
แล้วมาสร้างบ้านอยู่ที่นาตรงนี้เพื่อปลดหนี้
แต่แล้วก็เป็นหนี้อีกค่ะสามีไม่ได้จุนเจือหาเลี้ยงครอบครัว
สุดท้ายไอ้ที่นาที่อยู่เนี่ยก็ต้องเอาไปจำนองได้มาแสนสอง
คิดว่าสามีน่าจะดีขึ้นแต่ก็ผลาญเงินไปจนหมดเธอว่าอย่างนั้น
ดอกเบี้ยทั้งเงินต้นไม่เคยช่วยหามาจ่าย
เป็นหนี้ทกศอีกสามแสนแปด ทางธนาคารก็มาทวงถามถึงบ้านนะ
แล้วก็ใจดีพักชำระหนี้ให้นะคะให้หาจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยก่อน
ก็ไม่มีเหมือนเดิมค่ะดอกเบี้ยก็ยังไม่มี
นับไปนับมายอดหนี้รวมเนี่ยมีอยู่ร่วมหกแสนบาท
มันมาถึงจุดนี้มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง

สุดท้ายคุณสมควรบอกว่าปล่อยเลยตามเลย
ได้แต่คิดว่าถ้าเจ้าหนี้มาทวงจะพาลูกหนีไปอีก

ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเขาจะหนีก็ไม่รู้จะหนีไปไหน
ไม่รู้จะไม่ไม่มีที่ให้ไปแล้วครับ
ส่วนสามีเองนี่ตัดปัญหาทิ้งครอบครัวไปมีเมียใหม่
เธอว่าอย่างนั้นไม่เคยส่งเสียเลย เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วแม่ลูกก็อยู่กันเองแบบนี้ค่ะ
บอกเคยคิดสั้นอยากจะฆ่าตัวตาย

คิดว่าจะต้องอยู่ต่อสู้เพื่อลูกค่ะ

ถ้าเห็นแม่เศร้ายามใดก็
แล้วก็มาปอบแม่ว่า
แม่บ่ต้องท้อบ่ต้องให้

แต่ว่าก็

ก็เลยว่า เออจั่งใดก็ต้องมี

อยู่เพื่อลูกต่อดีกว่า อ่าถ้าดูคุณสมควรพูดเนี่ย
ก็คือเธอก็ยังอยากสู้นะคะเธอบอกเลยบอกกับเราบอกว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือขอช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม อืม
แนะนำหน่อยว่าเธอควรจะไปยังไงต่อดีอยากได้คำแนะนำ
หรือช่วยเหลือด้านต่างก็ได้นะคะอย่างเรื่องค่าน้ำและไฟฟ้าเนี่ย
อยากจะมีแล้วก็อยากมีเงินใช้หนี้ด้วยนะคะแต่จะให้เธอทำยังไงดี
บางทีก็มืดบอดไม่รู้จะเริ่มนับหนึ่งจากตรงไหนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ